ไปต่อกันที่ตรังค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุสลดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีคนมาทำร้ายคุณตาวัยเจ็ดสิบปีคือทุบ
ท้ายทอยยุบคาลานวัดเลยค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยตำรวจก็สามารถตามจับกลุ่มตัวได้

ก็ให้การรับสารภาพว่าใช้ค้อนทุบจริง
แล้วก็มีการเผาทำลายหลักฐานด้วยนะคะ
ซึ่งคุณตาคนนี้จริงเป็นเด็กวัดนะ
อยู่ที่วัดนี้เป็นสิบสิบปีรับใช้พระนะ

แต่ว่าพระก็ยังไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณตาท่านนี้นะฮะ

ตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดที่จังหวัดตรัง
ไปเจอศพของลุงหิ้นหรือว่าตาหิ้น
นายจำเนียนพรมอินอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในสภาพที่ศพไม่ได้สวมเสื้อ
นุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็มีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็ง
ที่ท้ายทอยแผลหนึ่งคางหัก
ข้อศอกซ้ายก็มีแผลหนึ่งแผลนะคะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงทีนี้พลเมืองดีเนี่ยแจ้งตำรวจบอกว่าเจอผู้ชายเมาอาละวาดคิดว่าคนนี้เนี่ยแหละน่าจะเป็นฆาตกร
ที่ลงมือมาทำร้ายคุณตาอยู่ที่บริเวณตลาดชุ่น
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังไปจับกลุ่ม
ผู้ชายที่นั่งขัดสมาธิอยู่นี่นะคะคุณผู้ชม
คือนายเอกสิทธิ์กลาวเกลี้ยงอายุสามสิบปี
ก็เค้นไปเค้นมาก็รับสารภาพค่ะ
บอกว่าเป็นคนใช้ค้อนทุบทำร้ายตาจำเนียนจริง
ทีนี้มีข้อมูลจากพระลูกวัดเนี่ยนะคะ
บอกว่าช่วงเกือบเที่ยงคืนของวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นพระท่านก็จำวัดอยู่ที่กุฏิ
เห็นนายเอกสิทธิ์คนนี้เดินอยู่ในวัด
แล้วทางด้านคุณตาเนี่ย
คุณตาก็เลยถามนายเอกสิทธิ์ว่ามืดค่ำเข้ามาในวัดทำไม
หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงคุณตาจำเนียนร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอยู่สามครั้งแล้วก็เงียบ
คือทางพระลูกวัดบอกว่าได้ยินเหมือนมีปากเสียงกันเอะอะโวยวายกัน

ใช่ค่ะทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยพระลูกวัดไปดูในจุดที่เกิดเหตุ
ก็พบว่าคุณตาจำเนียนเสียชีวิตแล้ว
รวมถึงสอบถามผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่พงศิษย์
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้วเนี่ยตาจำเนียนเนี่ยอยู่วัดมาเป็นสิบปีแล้ว
ในวัดก็จะช่วยงานวัดทั่วไปไม่เคยมีปัญหาไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ไม่ดื่มเหล้าแต่สูบบุรี
คือแกก็ไม่อยากรบกวนลูกหลานที่บ้านเลยนะ
มาอยู่วัดชอบอยู่ลำพังช่วยงานวัดทุกอย่าง

ทีนี้เมื่อคืนก็มีผู้ชายเข้ามาในวัดเนี่ยค่ะ
ก็คือนายเอกสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่ม ครับ

ทีนี้ทางด้านคุณตาก็เลยถามว่ามาทำอะไร
พอมีปากเสียงพระเองท่านก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
จนมาตอนเช้าถึงรู้ว่าเสียชีวิตแล้วนะคะ
จะต้องมา ปรณิบัติรับใช้พระนะครับ
คือพระท่านเรียกหาแต่ปรากฏว่าคุณตาเนี่ยไม่ตอบรับตอบกลับนะครับ
ทีนี้หลังฉันเช้าเสร็จนะครับ
พระก็สงสัยทำไมคุณตาไม่มาเอาข้าวแกงที่เหลือไปทาน
เพราะคุณตาทานข้าวก้นบาททุกวันแต่หายไปไหนจนกระทั่งสักสิบโมงครึ่ง
พระลูกวัดท่านเห็นผิดปกติมากแล้ว
เปิดประตู ไปเปิดประตูห้องพักก็ไม่เจอเพราะว่าประตูก็เปิดทิ้งไว้
ก็เลยให้พระลูกวัดรูปอื่นเดินตามหา
จนกระทั่งไปพบศพที่ลานย่าตรงนี้นะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คนที่เขาเป็นพยานให้การ
ว่าเห็นคนที่เกาะเหตุคือนายเอกสิทธิ์เมา
แล้วก็อลวาดอยู่บริเวณตลาดชุ่น

โดนนายเอกสิทธิ์ผู้ที่ก่อเหตุพูดคมครู
บอกว่าเดี๋ยวจะทุบให้ตายเหมือนลุงหิ้นที่วัดเหรียง
ทีนี้ ลุงหิ้นก็คือคุณตาจำเนียนคุณตาจำเนียนนี่แหละ
ทีนี้เขาเลยอ้าวทำไมพูดแบบนี้แปลว่านี่คือคนก่อเหตุใช่ไหม
เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ปกติแล้วตัวของนายเอกสิทธิ์ผู้ที่ก่อเหตุ
คือเขาจะเมายาพอเมายาเสพติดที
ก็จะมาอารวาสมาทำร้ายคนอื่น
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาเอือมระอาแล้ว
ก็นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท้ายที่สุดตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหากับนายเอกสิทธิ์ผู้เกาะเหตุ
ฆ่าผู้อื่นและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
คือยาบ้าแล้วก็จะต้องนำตัวของนายเอกสิทธิ์ไปฝากขังต่อไปด้วย
นายเอกสิทธิ์เนี่ยทั้งเสพยาอาการคุ้มคลั่งทำร้ายคนอื่นบ่อยนะฮะ
ส่วนคุณตาจำเนียนมาอยู่ที่วัดสิบปีเพราะคุณตาไม่อยากไปรบกวนลูกหลานที่บ้าน
อยากอยู่ลำพังก็เลยมาช่วยงานที่วัด
แล้วก็เป็นคุณตาที่ดีนะฮะ
ไม่ดื่มเหล้าสูบบุรีนิดหน่อยแต่ว่าเป็นที่รักของพระนะครับ